การเมืองกันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้เก้าวันค่ะ
ทางพักอนาคตใหม่ยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภา
เพื่อที่จะนำคำร้องเกี่ยวกับร้องว่า
สอของฝากฝั่งรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นสื่อ
มันมีความผิดขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอหรือเปล่า
จนถึงวันนี้ฝากฝั่งรัฐบาลมีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
สอสอของพักพลังประชารัฐบอกว่ามีเหมือนกัน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเปิดเผยรายชื่อ สามสิบ สสของ เจ็ด พรรคฝ่ายค้าน
ถือหุ้นสื่อเหมือนกันนะคะโดยมีรายชื่อบุคคลสำคัญ
เป็นแกนนำของพักต่างทางฝากฝั่งของพักฝ่ายค้านก็มี
แต่ว่าเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าเปิดเผยรายชื่อแน่นอน
แล้วก็จะส่งเรื่องไม่ต่างกันเลยก็คือยื่นต่อประธานรัฐสภานะคะ
เพื่อที่จะยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลต่อไป

นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่
นายไพโรธโลสุนทรสสลำปาง
และนายนิยมเวทกามาสสจังหวัดสกลนครค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะนายชัยวุฒิธนาคมานุสร
สสพลังประชารัฐเปิดเผยว่าร่วมกับเพื่อนสสจำนวนหนึ่งค่ะ
พยายามรวบรวมข้อมูลการถือครองหุ้นสื่อของสสจากเจ็ดพรรคฝ่ายค้านเบื้องต้น
เข้าข่าย ยี่สิบ คนขึ้นไปนะคะ
บอกว่าสัปดาห์หน้านี่แหละเดี๋ยวจะเปิดเผยรายชื่อออกมานะคะ
ส่วนฝากฝั่งของพักอนาคตใหม่นะคะวันนี้
ที่พักมีการแถลงข่าวเหมือนกันนะคะ
ก็คือนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการของพรรคแถลงหลายเรื่อง
หนึ่งเรื่องก็คือแถลงข่าวทวงถามถึงมาตรฐาน
ในกระบวนการยุติธรรมว่ามันเกิดขึ้นหลายกรณี
มันทำ ไปใน มาตรฐานเดียวกัน หรือเปล่าครบ ถ้วนตามที่กฎหมายบอกไหม
เปรียบเทียบ ไทม์ไลน์การรับพิจารณาของศาล รัฐธรรมนูญกฎหมายบอกว่า อะไรครับต้องทำเป็นหนังสือ
ในกรณีสอสอถือหุ้นกิจการสื่อและมีการยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะ
เช่นกรณีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ศาลรับเรื่องร้องเรียนปุ๊บ
แล้วก็เห็นว่ามีมูลจริงถือหุ้นสื่อจริง
แล้วหลังจากนั้นสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็ว
ไทม์ไลน์ถึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยของเลขาธิการพักอนาคตใหม่นะคะ
แต่นี้ไปเปรียบเทียบกับกรณีของนายดอนปรมัติวินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายดอนปรมัติวินัยถูกเกี่ยวกับเรื่องของให้ตรวจสอบ
กรณีภรรยาถือหุ้นเอกชนเกิน ห้าเปอร์
และอีกหนึ่งกรณีก็คือสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลคอสช.
ถือหุ้นบริษัทที่ได้รับสัมประธานจากงานภาครัฐ
ทำไมสองกรณีนี้ใช้เจ็ดวันในการรับคำร้อง
พอรับคำร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยทวงถามออกมานะคะว่าใช้มาตรฐานอะไร

นอกจากนี้นายปียบุตรทวงถามอีกหนึ่งอย่าง
เป็นคำร้องของทางพักเองนะคะ
ที่ร้องว่า สี่สิบเอ็ด สส ฝากฝั่งรัฐบาล
เป็นการยื่นต่อประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
และคุณชวนหลีกภัยก็ยื่นส่งต่อ ไปที่สาร รัฐธรรมนูญนะครับนอกเห
กรณีที่ สี่สิบเอ็ด สสฝากฝั่งรัฐบาลถือหุ้นสื่อ
คนเป็นสัดส่วนของสสพักพลังประชารัฐ
คุณปียบุตรบอกว่ารอมาเก้าวันแล้ว
ยังไม่มีความคืบหน้าใดจากศาลเลยนะ
แล้วก็ยืนยันฝ่ายกฎหมายของพักจัดทำเอกสารชัดเจน

สอสอจากภักดิ์พลังประชารัฐร้องขอให้ศาลจ่ายคดีออกไปเลย
อ้างว่าคำร้องที่ส่งไปไม่มีการแนบแยกข้อกล่าวหา
รายบุคคลฟังเสียงคุณปิยบุตรค่ะ
กรณีคุณธนาธรคือ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุด
เพราะคุณกำลังไปประชุมเรื่องสำคัญ จึงให้หยุด
แต่พอ ยี่สิบเจ็ด คนของพรรคพลังประชารัฐ

เขากำลังปฏิบัติหน้าที่สำคัญให้เขาหยุดไม่ได้

นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ก็ต้องหยุดสิครับถ้าไม่หยุดยิ่งเสียหาย
ถูกไหมฮะถ้าคุณกำลังไปปฏิบัติหน้าที่เรื่องสำคัญ
คุณก็ต้องหยุดสินะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติสุดท้าย
มาพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนที่ถือหุ้นจริง
คุณต้องพ้นไปจากสสอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น
มาดูรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มีนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
เด็กประยุทธ์บอกว่าค่อนข้างนิ่งแล้วนะ

แต่ว่าสุดท้ายวันนี้มีความเคลื่อนไหว
เป็นโคต้าสัดส่วนพักภูมิใจไทยนะคะ
คือล่าสุดมีรายงานว่ามีสองรายชื่อจากพักภูมิใจไทย
ถูกตีกลับรายชื่อแรกคือนางสาวมนัญญาไทยเศษ
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายธาดาชัยเศษเนี่ยนะคะ
เสนอให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ก็เพราะว่ามีปัญหาผัวพันโครงการบ่อบำบัดร้างในจังหวัดอุทัยธานี
รื้อกันมาห้ารอบแล้วนะคะสำหรับคดีที่เกิดขึ้น
งบกว่า สามร้อย ล้านบาท
ส่วนอีกหนึ่งรายชื่อที่ถูกตีกลับนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล
ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ที่ถูกตีกลับก็เพราะว่าถูกดำเนินคดีรุกที่สปกหนึ่งพันสองร้อยไร่
ซึ่งสารตัดสินถึงที่สุดแล้วก็คือสองคนนี้

มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีเกี่ยวกับการทุจริตนั่นเอง

ก็ยังคงต้องติดตามนะคะรายวันวันต่อวันค่ะ
สำหรับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม